ในช่วงสิ้นปีแบบนี้ค่ะคนในวงการบันเทิงเนี่ยก็สละโสดกันไปเยอะเลย
รวมถึงคู่ของคุณบีมสรรยูแล้วก็ชาชาธรรมดะนะคะ
แล้วก็ทั้งคู่นั้นออกมาอัปเดตด้วยค่ะ
ความคืบหน้างานแต่งงานตอนนี้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
จูงมือเข้าสู่ประตูวิวาเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็เตรียมจะจัดงานฉลองมงคลสมรสในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านี้
สำหรับบีมสรรยูแล้วก็แฟนสาวนอกวงการชาช่าธรรมดา
ซึ่งทั้งคู่ค่ะเผยว่าความคืบหน้างานฉลองมงคลสมรสว่าพร้อมเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว

เพราะว่าอยากให้แขกเรือในงานค่ะมีความเซอร์ไพรส์
ฝากว่าที่เจ้าสาวนะคะก็เปลยว่า
พร้อมเต็มที่สำหรับการมีทายาทจนต้องเร่งปรึกษาแพทย์เลยค่ะ
เนื่องจากกังวลปัญหาสุขภาพของเธอที่ไม่ค่อยแข็งแรงมาแต่ไหนแต่ไรค่ะ
พร้อมก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ก็ส่วนทีมงานต่างเราก็จัดการเรียบร้อย
ก็เหลือรอดูงานวันจริงค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไง
ตอนนี้เริ่มสบายแล้วค่ะ
ไม่ค่อยกังวลแล้วค่ะ

ตื่นเต้นนะฮะแต่ว่าเฟิร์นมีพิธีมั่นไปแล้วเมื่อสองเดือนที่แล้ว

แต่อันนี้ก็จะตื่นเต้นอีกแบบหนึ่งในเรื่องของวันฉลอง
แล้วก็แขกและคนที่เรารักที่เราเรียนเชิญมาในงานเนี่ย
สื่อที่เรารักแล้วก็เรียนเชิญมาในงานเนี่ย

เราก็รู้สึกแบบน่าจะต้องแบบตื้นตันใจนะฮะ
ก็เป็นวันหนึ่งของเราในชีวิตเป็นวันสำคัญด้วย

เรื่องของทายาทหรืออะไรก็ตามบอกให้ก่อนเลยนะฮะ
ก็ดูความพร้อมเพราะว่าเขาเป็นคนขาดสารอาหารอยู่ตอนนี้
คือตอนนี้เริ่มเตรียมตัวจากตัวเองก่อนอะไรอย่างนี้
เพราะว่าไปเช็คร่างกายแล้วเนี่ยตอนนี้วิตามินขาดหลายตัว
ก็ต้องบำรุงตัวเองก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมีน้องแล้ว

ก็เลยคุณหมอก็เลยบอกว่าต้องบังคับว่าต้องทานวิตามินร่วมด้วย
แล้วก็ให้พยายามทานผักเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ